คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้น เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ ครับ
มันเกิดเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสองคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจะไปเที่ยว
ปรากฏว่าโดนอีกฝ่ายนึงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานะ
เอามีดมาเอาไม้มามาไล่ตีแล้วก็ไล่แทงคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคือฝ่ายนั้นเขาก็มีอาวุธด้วยแล้ว สองคนที่หนีเนี่ยนะ
เขาไปชนกับรถชาวบ้านเห็นไหมกันชนข้างหน้าเนี่ยเสียหายค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงถนนเรียบคลองสามที่หน้าหมู่บ้านพฤกษาเก้าสิบสอง
อำเภอลำลูกกาที่ปฐุมธานีแล้วดูสภาพรถสิ
รถมอเตอร์ไซค์ชนหน้ารถเก๋งฮอนด้าสีแดงคันนี้
กันชนหน้าก็เสียหายนะคะแล้วมีคนเจ็บสองคน
โดนยิงโดนฟันเป็นเยาวชนนะคะอายุสิบห้าปี
คุณผู้ชมทั้งสองคนเลยโดนยิงได้รับบาดเจ็บคนนึงนะ
กระสุนเข้าที่สะโพกขวาหนึ่งนัดสะโพกซ้ายหนึ่งนัดแล้วขาซ้ายสองนัด
ส่วนวัยรุ่นอีกคนนึงเนี่ยนะกระสุนเข้าที่ขาซ้ายสองนัด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลลำลูกกา
คือไปสอบถามน้องที่เขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะ
เขาก็พอให้การได้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาก็มาด้วยกันกับเพื่อน
ปรากฏว่าเจอวัยรุ่นไม่ทราบฝ่าย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงมาตั้งแต่หน้าหมู่บ้านรินทอง
ทีนี้วัยรุ่นสองคนนี้เขาพยายามหนีค่ะ
แล้วก็มาชนกับรถเก๋งหน้าหมู่บ้านพฤกษา เก้าสิบสอง
ทีนี้พอชนรถเสร็จแล้วเขาก็พยายามวิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน

ส่วนคนที่เขาขี่มาแล้วก็มาก่อเหตุมาไล่ยิงไล่ฟัน
เขาก็วกรถกลับไปทางลำลูกกา
ไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนด้วยนะ

ทีนี้น้องสองคนได้รับบาดเจ็บ
ถามว่าอ้าวแล้วรถเก๋งแดงน่ะคนขับเป็นอะไรไหม
คนขับก็คือนายสุภาชาติทองน้อยอายุสามสิบสองปี
เขาเป็นคนขับรถเก่งคันนี้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผมกำลังจะไปส่งน้อง

มอเตอร์ไซคันนี้พุ่งมาชนด้านหน้ารถผม
คนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลย
แล้วผมก็เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับมีด
มาฟันเอาปืนมาจ่อน้องสองคนที่เขาได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งเขาก็เห็นนะว่าตอนน้องสองคนโดนทำร้าย
เลือดท่วมขาเลยไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรมา

ก่อนที่มอเตอร์ไซค์จะมาชนรถเก๋งคันนี้
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจร้อยเวรสอบสวนสพคูคศ
เขาก็มาตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุถ่ายรูปเก็บเอาไว้
แล้วก็ให้ชุดสืบลงพื้นที่ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
รวมถึงไปถามน้องคนเจ็บที่โรงพยาบาลด้วย
ไล่เรียงเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ ตำรวจทำงานเร็วค่ะ

ปรากฏว่าล่าสุดตำรวจสพคูคศ
ไปรวบตัวสองวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้ว

แล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ

ก็คือเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ ครับ
ทีนี้ถามทั้งสองคนที่ก่อเหตุ สิบแปด กับ

ทำไมต้องไปไล่ยิงไล่ฟันอีกฝั่งหนึ่ง

เปล่าผมก็ไม่รู้จักน้องสิบห้าสองคนนั้นหรอก
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอกัน
แล้วฝ่ายนั้นเขามาขู่ผมเอามีดออกมาโชว์ผม

ผมก็เลยเอาปืนที่ผมพกออกมาเนี่ยไล่ยิงคนเจ็บ
เห็นเขาว่ามีการให้ของลงของลับอะไรกันด้วยใช่ไหม
คือสองฝ่ายเอาจริงคุณสืบสกุลพูดยังไม่ตรงกัน
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าผมไม่รู้จักเลย

แต่สิ่งที่ตรงกันก็คือทั้งสองฝ่ายไม่รู้จักกัน
มาเจอกันซึ่งหน้าขัดใจกันซึ่งหน้า
ก็เลยก่อเหตุกันซึ่งหน้าแบบนี้นะฮะ
แล้วก็คนก่อเหตุสิบแปดกับสิบเก้าปีโดนตำรวจแจ้งสองข้อหา

พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียน
ทีนี้ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบสวนเพิ่มเติมอยู่นะคะ
แล้วก็จะนำตัวทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปด้วย